เราไปเริ่มดูที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรอบวันกันก่อน
เช่นเคยคุณผู้ชมครับที่สุมราชธานีครับ
สายไฟร่วงลงพื้นไปโดนกับย่า

เสียหายทั้งคันนะครับติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะไฟโหมลุกไหม้รถเก๋งสองคันที่จอดอยู่ริมถนนเลี่ยงเมืองในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำให้มีกลุ่มควันสีดำปกคลุมไปทั่วบริเวณชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมาต้องเลี่ยงเส้นทางเพื่อความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนำรถน้ำฉีดน้ำดับ